มีวัยรุ่นเนี่ยไล่ตามไปแทงกันเสียชีวิตนะฮะ

นี่เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยปั๊มหัวใจนะครับ
ถูกคู่อริไล่ตามแทงนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจนะครับ
แต่ว่าไม่ทันนะฮะสุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับ
นายมุนีกรเนี่ยถูกแทงเข้าที่หลังทะลุปอดนะครับ
อกจากตัวของนายมุนีกรที่เสียชีวิตแล้วมีเพื่อนอีกคนนึงนะฮะ
ชื่อนายนรงฤทธิ์อายุสิบเก้าปีเท่ากันนะครับ
ถูกแทงเหมือนกันเข้าไหล่ซ้าย
นายนรงฤทธินี่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแพทย์ช่วยเย็บไปหกเข็ม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งคู่ไปคำเมนต์กับคู่อริ
แล้วก็ถูกไล่มานะฮะตามมาทำร้ายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าห้างสรรพสินค้าแถวถนนศรีนครินทร์
เขตประเวทเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ตามคำบอกเล่าเนี่ยนะฮะเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะนายมุนีกรกับนายนรงฤทธิ์
แล้วก็รุ่นพี่อีกประมาณห้าคน ไปนั่งดื่มกันที่ร้านแห่งหนึ่ง
ในซอยศรีนครินห้าสิบสาม ตอนนั้นนายมุนีกรเนี่ย
ก็พูดเปลยกับกลุ่มเพื่อนทำนองว่าชอบผู้หญิงโต๊ะข้าง
อยากได้เบอร์โทร แต่ว่าเพื่อนเขายืนยันว่าไม่ถึงขั้นไปแซวอะไรนะครับ
แล้วในร้านตอนนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครด้วย
ทุ่มนะก็เช็คบินแยกย้ายกันกลับนายนรงฤทธิ์เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์
มีนายมุนีกรซ้อนท้ายไปด้วยกันถึงปากซอยศรีนครินห้าสิบสาม
เจอกลุ่มวัยรุ่นสี่ถึงห้าคนนะฮะวัยรุ่นกลุ่มนี้อยู่ดีฮะวิ่งมาดักนะครับ
แล้วก็ปรีเข้ามาชกต่อยตอนนั้นเขาต้องหยุดรถนะฮะเพราะว่าดักอยู่นะครับ
ชกต่อยแล้วใช้มีดฟันทั้งสองคนอีกนอกจากฟันแล้วเนี่ยยังแทงเข้าไปอีก
นะฮะนายนรงฤทธิ์ก็ถูกแทงเข้าที่ไหล่แต่ว่านายมุนีกรที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ย
โดนหนักกว่าครับถูกแทงเข้าหลังทะลุปอดเลยนะครับ
ตอนนั้นทั้งคู่เนี่ยก็พากันวิ่งหนีตายไปไปล้มอยู่ที่หน้าห้างนะฮะ
ที่เจอศพนายมุนีกรส่วนคนก่อเหตุก็แยกย้ายกันหลบหนีไป
ที่นายมุนีกรกับนายนรงฤทธิ์เขาขี่มาด้วยกันเนี่ย
จอดทิ้งอยู่หน้าห้างสภาพก็เปื้อนเลือดอยู่ด้วยนะครับ
จักรยานยนต์คันนี้นะครับ แล้วก็ไปสอบปากคำนายนรงฤทธิ
ที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ไปเที่ยวดื่มกินกัน
ตลาดนัดรถไฟศรีนครินแล้วก็มีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นคู่อริ
ก็ถูกขี่จักรยานยนต์ไล่มาแล้วก็ดักข้างหน้านะครับ
แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าคนก่อเหตุเนี่ย
จะเป็นกลุ่มที่ขี่จักรยานยนต์ไล่มาหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีอีกกลุ่มนึงมาดักข้างหน้า

ก็คือแน่นไปหมดเลยไม่รู้กลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนแล้วอะ
แต่เอาเป็นว่าไอ้กลุ่มที่มันดักอยู่ข้างหน้าเนี่ย
มันดักรถแล้วก็ทั้งฟันทั้งแทง
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ร่องรอยทุกอย่างนี่ก็ถูกเก็บล้างทำความสะอาดหมดแล้ว

เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักกลุ่มก่อเหตุจริงนะครับ

หนึ่งก็คือกลุ่มที่มาทำร้ายเนี่ย
ไม่พอใจนายมุนีกรที่ไปขอเบอร์ผู้หญิงโต๊ะข้าง
หรือไม่ก็สองก็เรื่องสถาบันการศึกษา
เพราะว่านายมุนีกรเนี่ยเขาห้อยพวงกุญแจสลักชื่อสถาบันเทคโนชื่อดังย่านบางกะปิ
ค่ะ เป็นสถาบันที่เคยเรียนกันเมื่อหลายปีก่อน อืม
นั่งกันอยู่ในร้านก็นั่งเล่นนั่งไอ้นี่กันกินข้าวอะไรกับพวกพี่ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าจะขอเบอร์อะไรพวกนี้ครับผมก็ไม่ได้สนใจแล้วมั้ง
ก็นั่งกันถึงประมาณสี่ทุ่ม ก็กลับกันพี่ก็นำไปก่อน
แล้วออกจากซอยมาจะมีพี่อยู่หนึ่งคนกำลังจะขึ้นรถกลับบ้านกัน
ต่างคนต่างแยกย้าย ออกมาได้แบบหนึ่งเหลียวมา
จะมีกลุ่มหนึ่งที่อยู่บนฟุตบาทผมอยู่เลนซ้ายออกจากซอย
แล้วเขาก็พูดอะไรไม่รู้ครับผมหันไปอีกทีเขาก็ต่อยพวกผม
ฟันพวกผมไม่รู้ว่าจะเป็นพวกแฟนเขาหรืออะไรหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันก็ออกมาส่งพี่เสร็จ จากซอยครับ
มีพวกที่ฟันที่นี่อยู่ข้างทาง ก็พูดอะไรไม่รู้
ผมหันไปแล้วโดนต่อย ตอนแรกนึกว่าเพื่อนของเพื่อนที่เสียชีวิตนะ
ท่านผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพของนายมุนีกรนะฮะ
ผู้ชายใส่เสื้อยืดสีดำดำนะนะที่ถูกแทงเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้ ญาติของนายมุนีกรเนี่ย
ไปรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ ที่มัศยิตนะฮะ
เพราะว่าเขาก็ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้คุยกับแม่นะฮะแม่ของนายมุนีกรเนี่ยบอกว่ามีลูกสองคนนะครับ
ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งยืนยันว่าลูกเป็นเด็กดี
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครนะครับ นายมุนีกรนี่เป็นคนที่ขยันทำงาน
วันเกิดเหตุลูกชายเนี่ยยังโทรวีดีโอคอลมาหานะครับ บอกว่าจะขอเงินซื้อ
สายชาร์จโทรศัพท์มือถืออันใหม่หน่อย แล้วก็เล่นกีต้าร้องเพลงให้ฟังด้วย
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นการร้องเพลงให้ฟังเป็นครั้งสุดท้าย แล้ววันนี้ฮะ
ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับนี่คือวันคล้ายวันเกิดของแม่นะฮะ
ไม่คิดว่าวันเกิดของแม่ในปีนี้นี่นะฮะลูกชายนะครับ

เกิดเลยแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือให้พรคักแท้ตามไม่หน่อย
ก็คือแทนที่วันเกิดคือจะเป็นวันที่ดี ถูก เกิดวันอาทิตย์
ตรงวันอาทิตย์ด้วยนี่นี่ดูเลยแม่เกิดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดกัน
แต่ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือให้พรกักแท้คือพัดพากลูกชายคนเดียวไปสิ
ไหมเขาบอกว่าเรื่องจริงแม่มันติดคุกตลอดชีวิตเลย
มันทำร้ายลูกแม่ลูกชายคนเดียว
ลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนแม่รักที่สุด
นี่ครับคุณแม่บอกว่าถ้าจับได้เนี่ยคนร้าย
อยากให้ถูกประหารชีวิตไปเลย

นะฮะท่านผู้ชมครับความคืบหน้าทางคดีนะครับ
สุวรรณจรัสภูมิกับการสอนอประเวศบอกกับเราว่า
หลังจากเกิดเหตุก็ให้ชุดสืบสวนเนี่ย
ไปไล่หากล้องวงจรปิดตามจุดเกิดเหตุต่าง

ก็จะไปดูเส้นทางหลบหนีด้วยนะครับ

สาเหตุก็คาดว่าเขม่นกันมาจากร้านเหล้านั่นแหละ
นะครับแต่จะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นนะฮะ
โอ้โหนี่ถ้าเป็นเพราะห้อยพวงกุญแจที่มี โลโก้สถาบันเนี่ยนะ

โอ้โหนี่มันอะไรจะขนาดนี้